ไปดูเรื่องราวที่มันสนุกสนานกันหน่อยในช่วงตลอดข่าวคำ
รวบรวมเอาไว้แล้วเหล่าบรรดาคาแดนแดนหลุดโลก
แดนยังไงให้โลกเนี่ยจำคุณตลอดทั้งชีวิต
ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตลอดข่าวขำ
เรื่องราวที่มาพร้อมกับความมันและความหา
วันนี้เรารวบรวมลีลาของเหล่าขาแดนซ์มาฝากกันอีกแล้วล่ะครับ
แต่ละคนจะงัดลีลาเด็ดอะไรมาโชว์บ้าง

เริ่มกันที่น้องกลุ่มนี้ที่เขารวมตัวกันมา

กีฬาที่พูดถึงคืออะไรไปชมกันเลยครับ
ไอเราก็นึกว่าเล่นตะกร่อ

กลายเป็นท่าเต้นของน้องเขาซะอย่างนั้นน่ะ
ดูไปดูมาก็เพลินดีเหมือนกันนะ
วันหลังเนี่ยขอเต้นบ้างนะครับ
ย้ายจากเวทีเล็กไปต่อกันที่เวทีใหญ่
เชิดฉายได้ในวงการ
กับเขาคนนี้ลีลาจะเด็ดขนาดไหน
ไปชมกันครับ

ลีลาเด็ดขนาดนี้เนี่ยมีเพื่อนไปด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
มีก็แล้วไปแต่ถ้าไม่มีเนี่ยโทรตามเพื่อนด่วนเลยนะ
อย่างน้อยเนี่ยเวลาโดนตืบมันจะได้มีคนหามไปโรงพยาบาลยังไงล่ะครับ
ลีลาพ่ออ้อนสักขนาดนี้เนี่ย
พี่ก็เป็นห่วงยังไงก็กลับบ้านดีนะ
ปิดท้ายกันด้วยความสนุกสนานบนลานกว้างของอีกกลุ่มหนึ่ง
บอกได้เลยว่าเด็ดไม่แพ้เมื่อกี้นี้แน่นอนครับ
สมคำร่ำลือไหมล่ะครับคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าเต้นแบบไม่แคร์นักร้องไม่แคร์ดนตรี
ไม่แคร์เวทีเลยล่ะครับ
ดูเอาเถิดคุณผู้ชม
อยากสนุกแบบไหนเลือกได้จากที่เรานำมาฝากได้เลยจ้า
โอ้

ไปโดนตัวไหนมาครับเนี่ย

ก็คิดว่าแบบนั้นน่าจะใกล้กันนะคะคุณ
แต่ว่ามันเป็นสีสันของคนที่ชอบแบบรักในการเต้น
ก็ว่ากันไม่ได้ก็เป็นเรื่องสนุกสนานที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ